ไปดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะกรณีที่มีวัยรุ่นเนี่ยออกมา
แล้วก็ปลาระเบิดใส่กันที่นนทบุรีจำได้ไหมคะ
ที่เราเสนอไปวันก่อนล่าสุดนะคะตำรวจไปจับตัวแล้วค่ะ
เป็นวัยรุ่นชายหญิงสิบสองคนด้วยกันนะคะ
เขาเรียกกันว่าแก๊งนครทองปาร์ควิวเนี่ยค่ะแล้วก็ไปก่อเหตุ
เรียกว่าเย้ยช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์เลยคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะที่เรานำเสนอไปตอนนั้นเนี่ยสิบเก้ากรกฎาคมนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ก่อเหตุไล่คว่างระเบิดใส่กันเสียงสนั่นเลยนะคะ
ล่าสุดตำรวจนนทบุรีก็เข้าตรวจค้นที่บ้านพักหลังหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลบางรักพัฒนาหลังจากสืบทราบว่า
แล้วก็มีการนัดยกพวกไปปะทะกับกลุ่มที่ชื่อว่าวัดหลังบางนะคะ
ตอนไปตรวจสอบเนี่ยก็ไปเจอผู้ก่อเหตุสิบสองคนนะคะเป็นเยาวชนเลยนะคะ
วัยรุ่นชายหกหญิงหกมีระเบิดปิงปองสองลูก
ประทัดบอลที่ผ่าเอาดินปืนออกแล้วสิบหกลูกปืนปากกาหนึ่งด้ามนะคะ
ตะปูเข็มนะคะหนึ่งห่อโอ้โหเอาไว้ทำไมเยอะแยะนะคะ
แล้วก็ของกลางอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
คือสืบทราบมาว่าก่อนหน้านี้สมาชิกของแก๊งนี้สองคนเนี่ย
ถูกอีกแก๊งหนึ่งก็คือแก๊งวัดหลังบางเนี่ย
อุ้มไปทำร้ายร่างกายก็เลยทำให้หัวหน้าชื่อว่าในตีเนี่ย
ไม่พอใจนัดแก๊งหลังบางมาประลองกัน
ที่หน้าสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่
นี่ค่ะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ทั้งสิบสองคนร่วมกันทำวัตถุระเบิด
และร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ร่วมกันชุมนุมหรือทำกิจกรรม
ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคค่ะ
ตอนนี้ก็นำตัวส่งสถานพินิษฐ์จังหวัดนนทบุรีแล้วนะคะ

ที่ก่อเหตุยกพวกปลาระเบิดใส่กัน

ทีนี้มาดูอีกแก๊งหนึ่งก็คือแก๊งวัดหลังบาง
ที่ก่อเหตุด้วยกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจนำตัวนายอัศรายุทธ์อายุสิบเก้าปี
นายธัญฤทธิ์อายุยี่สิบปี

แล้วก็มีเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีอีก หก คนนะคะ
ของแก๊งนี้ที่ไปร่วมกันก่อเหตุปลาระเบิด
นำตัวไปสอบสวนที่สพบางบัวทอง
ทั้งหมดรับสารภาพว่าร่วมก่อเหตุจริงค่ะ
ก็แจ้งข้อหา ลักษณะเดียวกันนะคะ

แล้วก็มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองเช่นกันค่ะ